เริ่มต้นกันที่การเปิดคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับช้างกันหน่อย
ช่วงวันหยุดต่างหรือว่าช่วงที่อากาศดีคนไปเที่ยวเขาใหญ่กันเยอะ

เพราะว่ารถคันหนึ่งต้องเผชิญหน้ากับช้างตัวใหญ่มาก
กันเลยช้างกับรถเนี่ยเครื่องยนต์กับสัตว์ป่ามาเจอกัน
แล้วมีคนนั่งอยู่ข้างในมันจะระทึกขนาดไหนนะคะติดตามคลิปกันก่อนเลย

ช้างเบียดเรามาเลนนี้เราจะตรงไป

แล้วก็ผู้ชายบอกรอให้เขาหันไปก่อน

ก็เป็นเสียงบรรยายนะฮะที่เราได้ฟังกันเป็นเสียงจากรถนะครับ
นี่เป็นคลิปของนักท่องเที่ยวที่กำลังเผชิญหน้ากับช้างป่า
ขณะขับรถเพื่อเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ผู้ใช้งานเฟซบุ๊กอนันตยาเพชรสันเทีย
ได้โพสต์คลิปพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ระบุว่า

ดิ่งมาที่รถเราอย่างเดียวเลย

ปกป้องคุ้มครองครับ
ซึ่งคนขับรถนะคะยังโพสต์เล่าต่อไปด้วย

แล้วก็ขับพุ่งตัวออกไปนะคะ
สาเหตุที่ไม่ได้ถอยหลังให้ห่างจากช้าง
เนื่องจากข้างหลังมีรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
ขับตามมาอยู่ด้วย นี่ไงนี่ไง

เอายังไงดีหนีเสือปะจระเข้ไม่เชิง อาเขาเรียกว่า

ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง

เดือนต่อไปไปถึงถึงช้าง
แล้วก็อาจจะปึ้งกันเลยทีเดียวนะคะ

ชาวบ้านเรียกว่าไอ้ด้วนแห่งบ้านคลองเดือ
คือเขาชอบออกมาเดินมากินข้าวโพดนะคะ
แต่ว่าโชคดีที่เป็นช้างที่ไม่ทำอันตราย
ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเนี่ย

หมอล็อตพัทรพลมณีอ่อน
สัตวแพทย์สัตว์ป่าประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เคยให้ข้อแนะนำว่าขณะขับรถขึ้นเขา
ไม่ควรขับเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ให้พยายามอยู่ห่างอย่างน้อยห้าสิบเมตร
อย่าบีบแตรและไม่ต้องดับเครื่องยนต์
เพราะหากเกิดอันตรายจะได้ขยับรถหนีได้ทัน
จอดรอจนแน่ใจว่าปลอดภัย

ล็อตบอกให้อยู่ห่างจากช้างห้าสิบเมตร
แต่คุณหมอครับช้างเดินมาถึงหน้ารถเลยครับ
ถอยไม่ได้แล้วค่ะทำยังไงดี

สงบสยบความเคลื่อนไหว
แต่ถ้าเมื่อไหร่เห็นอันตรายก็จะได้ขับหนีทัน

อย่าเขาเรียกว่าดับเครื่องนะอย่าดับเครื่อง
แกล้งอยู่เฉยแกล้งตายได้แต่ว่าห้ามดับเครื่อง
แต่คุณเห็นไหมฮะเห็นอาการของช้างไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นหูสายไปสายมาหรือหางสายไปสายมา
มันสามารถที่จะแสดงถึงอารมณ์ของช้างได้นะครับ
บอกหมอล็อตบอกวิธีสังเกตอาการของช้าง
ช้างที่มีอาการสงบหางจะไม่ชี้หูจะไม่แกว่ง
ช้างที่มีอาการตื่นเต้นหางจะชี้และสะบัดหูไปมา
อย่างช้างในคลิปนี้หางไม่ชี้แต่หูสะบัดไปมา
แต่หางเขาก็แอบชี้นิดนึงนะคะอาจจะตื่นเต้นหรือเปล่า

แต่มันไม่ได้ชี้แบบชี้ตั้งตรงคุณเคยเห็นช้างหางชี้ตั้งตรงไหม
มีสองกรณีคือหนึ่งกรณีที่เขาจะอุจจาระ

เขาจะหางชี้ตั้งตรงนะฮะหมอล็อตบอกแบบนี้นะครับ
แล้วก็หูจะแข็งเกร็งกางออกเต็มที่
แต่คราวนี้เขาบอกว่าถ้าหูสะบัดไปสะบัดมาแบบนี้
แสดงว่าช้างเขายังอารมณ์ดีอยู่
นะครับ แต่ว่าหมอหมอล็อตบอกอีกอย่างหนึ่งนะ
ถ้าช้างโกรธเนี่ยก็คือจะหูกางแล้วก็หางชี้แบบแน่นเลย
เหมือนเกร็งเหมือนตัวเขาก็เกร็งเขาก็โกรธนะฮะ
ก็เวลาที่เราไปดูพวกที่จัดแสดงช้าง
หมอช้างควานช้างเขาบอกแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้โอ้โหหูสะบัดไปมาแสดงว่า
น้องเขาอารมณ์ดีนะคะนี่ก็จะบอกแบบนี้
เป็นความรู้ติดตัวเอาไว้เผื่อเจอสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้กับตัวเอง